แล้วภาพที่มันไม่เหมาะไม่ควรมันก็เลยเกิดขึ้น
คุณผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นที่เรียกว่าเด็กแว้น

ออกมาจัดปาร์ตี้ตั้งวงสังสรรค์

ดีใจขนาดนั้นนะคะ นั่นสิฮะไปชมคลิปเลยครับ โอ้แม่ดอกลำดวนจะไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันในวันว่าไม่อาจลืมพี่เป็นถ่านไฟ
เขาคือไฟในกองฟืนปากเธอบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน

พอคุณสนุกกันขนาดนี้เลยเหรอ
เต้นสายย่อออกมาเนี่ย
ชุดนงชุดนอนก็มาเหมือนหนีแม่มา

เก็บกฎไม่ได้อัดอั้นตันใจ

เต้นกันกลางสี่แยกเลย

พร้อมบอกว่าเด็กแว้นโชว์เต้น

บ้านครองหวะฝั่งขาออกหัดใหญ่ที่ตำบลคอหงอำเภอหัดใหญ่
ตำรวจเห็นคลิปแล้วสายแว้นเตรียมท่าไหว้ไว้เลยนะ
พร้อมกับกระเช้าด้วยเพราะวันเวลาที่คุณออกไปเนี่ย
ยกเลิกกันเมื่อคืนเข้าสู่วันที่สิบห้ามิถุนายน
ฉลองเร็วไปนิดนึง หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์แน่นอนคุณผู้ชม
คนไปดูเนี่ยครึ่งหมื่นครับแชร์ไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
คนคอมเมนต์เยอะแยะเรื่องความปลอดภัยบนถนนเนี่ยมันไม่ควร
แล้วเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ารถเข้ามาเนี่ยแล้วจะชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
โพสต์ผู้ชายคนหนึ่งเต้นอย่างเมามันกับเพื่อนในวงเล่า

นั่นแหละฮะจริงถ้าไม่ถ่ายคลิปลงมันก็ไม่เกิดเรื่องอะนะ
คลิปนี้ก็เป็นการสนุกกันในวงเล่า
อันนี้สองคลิปที่นำมาฝากกันแต่เราต้องย้อนกลับไปที่คลิปแรก
เพราะว่าตำรวจตามเจอแล้วกับวัยรุ่นในคลิปนั้น

ล่าสุดเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เต้นกลางสี่แยกเมื่อสักครู่ที่สงขาเนี่ย
คนเนี่ยเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีทั้งหมดเลยครับ

เดินทางไปพบกับผู้กำกับสพคหงแล้ว
ตำรวจเขาสืบจนรู้ว่าทั้งหมดเป็นใคร
ก็ประสานไปคุณพ่อคุณแม่พาเด็กเข้ามาพบหน่อย
ตักเตือนกันหน่อยว่าวันที่ทำนั้นยังมีกฎหมายควบคุมอยู่
แล้วก็เอาว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าเป็นเยาวชนกันอยู่
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นก็บอกว่าก่อนหน้านี้
เขามีการแชร์คลิปเต้นจากเพจหนึ่ง
แล้วก็บอกให้โพสต์ว่าถ้ามีคอมเมนต์เข้ามาเกินหนึ่งร้อยคอมเมนต์
เขาจะเต้นอย่างในคลิปนั้นแล้วก็แชร์บ้าง

ปรากฏว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะ
ก็เลยต้องทำคลิปนั้นตามที่บอกเอาไว้
ก็เลยไปเต้นกลางสี่แยกกันไปตามความคึกขนองของเด็กนะฮะ
เหตุที่มันเกิดขึ้นคือสามทุ่มของสิบสองมิถุนายนเขากับเพื่อนรวมกันหกคน
กำลังขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่พอไปถึงแยกนี้
เอาซะหน่อยแล้วกัน ลงไปถ่ายคลิปเต้นหน่อยเพราะว่าได้เอ่ยปากไปแล้ว
อะไรประมาณนั้นทั้งหกคนบอกว่าขอโทษผมสำนึกผิดแล้ว
อยากขอโทษสังคมที่ทำลงไปหลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีก
และวอนให้ยุติแชร์และเม้นต์กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่ามันมีคนเมนต์แล้วก็ต่อว่าถึงพ่อแม่เขาเยอะมาก
ไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจกับสิ่งนี้
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปล้อเล่นกับกฎหมาย ยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีหากคุณทำผิดนะคะ ถูกต้องครับ ใช่ครับ